ของงานสวดพระอภิษฐรรมศพของอาเอกสรพงษ์ชาตรี
ที่เสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดในวัย เจ็ดสิบสาม ปีครับ

ร่างของอาเอกสรพงศ์มายังสารากลางน้ำ
ที่วัดเทพศิรินทราวาสวรวิหาร

แล้วก็มีลูกสาวก็คือคุณลูกขวัญพิมพ์อับศร
เป็นผู้ถือกระถางทูบนำศพ
และคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์ภรรยา
ตะเกียงตามไฟเคียงข้างหีบศพมาเลยนะครับ
รูปหน้าศพของอาเอกเป็นรูปภาพที่มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ครับ
ครับ นี่นะครับจังหวะที่เคลื่อนย้ายเข้ามานะฮะ
จากนั้นช่วงเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอาเอกสรพงษ์ชาตรี
ก่อนที่จะนำร่างบรรจุลงหีบศพสีทอง
จากนั้นผู้แทนพระองค์ได้อัญเชิญพวงมาลาพระราชทาน
วางหน้าหีบศพโดยพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
พระเอกตลอดการอาเอกสรพงษ์ชาตรี
จัดขึ้นที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาส
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
เป็นคืนแรกก็จะมีบุคคลในวงการบันเทิง
มากมายเลยนะครับมาร่วมพิธี
อย่างเช่นท่านมุ้ยครับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
แล้วก็มีแม่โยทัศน์วันเสนีวงณอายุทยา
มีคุณอีทดวงใจหาไทยการมีพี่จิ๊กนวรัตน์ยุคตนัน
แล้วก็มีคุณกรุงศรีวิไลด้วยนะครับ
หลังเสร็จพิธีครับแม่โยทัศวันเสนีวงศ์ณอยุธยา
อดีตภรรยาพร้อมด้วยคุณลูกขวัญพิมพ์อับศรเทียมเสวต
ซึ่งเป็นลูกสาวของอาเอกก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วย
คุณลูกขวัญเนี่ยบอกว่าคุณพ่อไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงครับ
และเป็นคนแข็งแรงมากคิดว่าจะรักษาแล้วจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
ในช่วงแรกที่อาเอกป่วยเนี่ยจริงเธอเองก็ไม่ได้ไปเยี่ยมครับ
และอาการของคุณพ่อยังไม่ได้เป็นอะไรมากด้วย
ซึ่งคุณพ่อเป็นคนแข็งแรงมากอันนี้คุณขวัญบอกไว้เลยนะฮะ
ถ้าเทียบกับคนในอายุเท่ากันเนี่ยถือว่าแข็งแรงเลย
ขณะที่แม่โยทัศน์วันอดีตภรรยาครับ
กล่าวสั้นเพียงว่าที่ผ่านมา
ก็ทราบข่าวอาการป่วยเนื่องจากมีการติดต่อกันโดยตลอด

เพราะว่าทางครอบครัวของเขาจะเป็นคนจะเป็นฝ่ายที่ดูแลมาตลอดนะครับ

สิ่งที่พยายามทำที่ทุกคนพยายามทำก็คือว่าให้เขาไม่ทรมานค่ะ
แม้กระทั่งอยู่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อะค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้ไม่เจ็บปวดไม่ทรมาน
เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะไม่เคยแบบโอ๊ยปวดหรืออะไรอย่างนี้
เขาจะนิ่งสงบเปิดแบบธรรมะเนี่ยเขาก็เปิดบทสวดไปด้วย
เขาก็จะไม่เคยอยู่ในอาการแบบเจ็บอะค่ะ
แต่ทุกครั้งคือหน้าตาสดใสเหมือนพวกเราปกตินี้เลยค่ะ
เพียงแต่ว่าแบบ อาจจะคือร่างแรงเยอะมากเหมือนเดิม
แต่ว่าอาจจะมีความเจ็บป่วยในร่างกาย
แต่หน้าตาแรงพละกำลังทุกอย่างแบบแข็งแรงก่อนด้วยซ้ำ
จนกระทั่งแบบอาทิตย์สัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ที่เริ่มเหมือนกับว่าแบบซูบลงอย่างเห็นได้ชัด
แต่ก็แบบแต่ก็สู้ก็เราเห็นจากสัญญาณชีพจรต่าง
ว่า สู้สุดๆค่ะ

น้องนักข่าวก็พยายามถามมาโยโยก็บอก
ว่าให้อายุเป็นคนตอบไม่ได้เพราะอายุเป็นคนไม่ได้ดูแล

ถ้าโยตอบไปโดยที่ไม่รู้จริงอะมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
นี่แหละครับแม่โยก็บอกว่าโอ้โหแม่โยก็ยังรับงานแสดงอยู่
มีงานหลายวันเลยเลยไม่ได้ไปเยี่ยมนะฮะ
ทางครอบครัวเขาบอกเลยนะครับว่างดรับพวงหลีดดอกไม้นะครับ
แต่ อยากจะให้เชิญร่วมบริจาคทำบุญสมทบทุนมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ครับ
ในพระอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือแขกที่จะมาร่วมงานนะครับปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพจะมีไปจนถึงสิบเจ็ดมีนาคมเลยครับ
จากนั้นก็จะทำการบรรจุศพเป็นเวลาร้อยวันเพื่อขอรับพระราชทานเพลิงศพนะครับ นะครับ
ก็ถือว่าเป็นพระเอกตลอดการพระเอกนักบุญนะครับ
เพราะว่าอาเอกจริงมีบทบาทการแสดงที่มีชื่อเสียงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงกลางยุค
แปดสิบ นะฮะแล้วก็ยังคงรับงานแสดงมาจนถึงก่อนจะสิ้นชีวิตนะครับ
ซึ่งแน่นอนช่วงนี้หลายคนอาจจะไปวัดนะ
วัดสรพงศ์ที่โคราช หรือว่าวัดหลวงพ่อโตนะครับ
ซึ่งอาเอกสรพงษ์จริงอาจจะไปที่นั่นเป็นประจำ นะฮะ ใช่

เพราะอาเอกเขาจะคอยต้อนรับอยู่ที่วัด

ส่วนถ้าใครยังคิดถึงอาเอกอยู่
เชื่อว่าสามารถจะหาดูผลงานเก่าของอาเอกได้
หรือว่าดูการ์ตูนก็ได้นะการ์ตูนอาเอกก็พากไว้
ไปดูเรื่องนี้ก็ได้มือปืนสารวิน
ถ้าคนไหนยังไม่เคยดูนะย้อนกลับไปดูสนุกมาก